นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะก็เดินทางไปถึงที่เกาหลีใต้แล้วนะคะเพื่อเตรียมที่จะสู้ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียค่ะ
หลังจากออกเดินทางจากประเทศไทยเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้นะคะทัพตบลูกยางสาวทีมชาติไทยค่ะ
ก็ถึงที่เกาหลีใต้เวลาประมาณสองทุ่มตามเวลาท้องถิ่นซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยอยู่สองชั่วโมงด้วยกันค่ะ
โดยหลังจากเดินทางถึงนะคะนักตบลูกยางสาวก็ได้ต่อรถค่ะจากท่าอากาศยานนานาชาติอินชอนไปยังโรงแรมที่พักในกรุงโซลใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที
และโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าภูมิสอนก็กำชับให้นักกีฬาพักผ่อนให้เต็มที่ค่ะ
ครั้งที่ยี่สิบจะแข่งขันกัน สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ที่เกาหลีใต้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันนะคะ